จากเรื่องของสุนัขไปติดตามเรื่องราว

ก็เฝ้าติดตามกันมาตลอดช่วงร่วมเดือนที่ผ่านมากับ
นะฮะเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาทีมหมูป่า

ก่อนจะเข้าสู่พิธีปรงผมในช่วงเย็นวันนี้นะครับ
ติดตามพร้อมกันกับคุณอรพันธ์ขันทองคำรายงานสดมาจาก
วัดพระธาตุดอยวาวจังหวัดเชียงบรายครับ
ค่ะคุณผู้ชมค่ะเมื่อเวลาประมาณเก้านาฬิกาเก้านาทีที่ผ่านมานะคะ
ทีมหมูป่าทั้งสิบสองคนได้เข้าร่วมพิธีบวงสวงสิ่งศักดิ์สิทธิ์
บริเวณลานพระธาตุดอยวาวที่อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายนะคะ
โดยวันนี้ค่ะทุกคนอยู่ในอาการสำรวมมาด้วยชุดสีขาว

ท่ามกลางบรรดาผู้ปกครองและญาติพี่น้องที่วันนี้เข้าร่วมพิธีกันอย่างพร้อมเพลียงกันค่ะ
พระครูประยุทธ์เจตยานุการรักษาการเจ้าอาวาสวัดพระธาตุดอยวาว

ได้นำน้องทีมหมูป่าทั้งสิบสองคน

โดยพิธีบวงสวงองค์พระธาตุดอยวาวนะคะ

โดยในพิธีได้จัดพานใบสีใหญ่หกพานพานใบสีเล็กสี่ชุด
พร้อมเครื่องบวงสวงผลไม้เจ็ดชุดของหวานเก้าชุดผ่านหมากพลูบุรี
เพื่อสักการะบูชาองค์พระธาตุและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค่ะ
จากนั้นน้องทีมหมูป่าได้ถือผ้าเวียนรอบองค์พระธาตุสามรอบ
สวดบทอิติปิโสก่อนก้มกราบองค์พระธาตุสามครั้ง
ซึ่งหลังเสร็จพิธีดังกล่าวนี้แล้วนะคะทีมหมูป่าทั้งสิบสองคน
ได้เดินไปเบื้องหน้าพระบรมชายาลักษณ์สมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
สมเด็จพระนางเจ้าศิริกิจพระบรมราชินีนาฏในรัชกาลที่เก้า
ซึ่งตั้งอยู่บริเวณลานพระธาตุดอยวาว
และได้ก้มกราบเบื้องหน้าพระบรมชายลักษณ์อย่างพร้อมเพลียงกัน
ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงห่วงใยและเมตตา
สนับสนุนภารกิจช่วยเหลือสิบสามชีวิตออกจากถ้ำหลวง
พร้อมกันนี้ได้ถวายพระราชกุศลในการบรรพชาอุปสมบทครั้งนี้

และสมเด็จพระนางเจ้าศิริกิจพระบรมราชนีนาฏ

จากนั้นทั้งหมดได้ก้มกราบขอขมา
หน้ารูปภาพของนาวาตรีสมานกุนัน
และขออุทิศส่วนบุญกุศลให้นาวาตรีสมาน
ที่ได้เสียสละชีวิตของตัวเอง
ช่วยเหลือเด็กให้ออกมาจากถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนได้อย่างปลอดภัยค่ะ
ขอบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายทั้งปวงบุญกุศลที่ได้กระทำมาแล้วก็ดี
จะได้เริ่มปฏิบัติบรรพชาอุปสมบทก็ดี
ขอตั้งสัจจะอธิษฐานขอถวายบุญนี้
ส่งผลให้จ่าแซมหรือนาวาตรีสมาน
สู่สวงสวรรค์ชั้นฟ้าสุราลัยอโหสิกรรมให้กับเด็กทั้งหลายทั้งปวงด้วยเทอญ
หลังจากนั้นทั้งหมดได้เดินลงมาถ่ายภาพหมู่บริเวณหน้าป้าย
ขอบคุณคนทั้งโลกที่คอยให้ความช่วยเหลือ
และส่งกำลังแรงใจให้เสมอมา
ก่อนจะเข้าไปภายในบริเวณวิหารพระเจ้าอินสาน
เพื่อซักซ้อมพิธีบรรพชาอุปสมบท
เข้าสู่พิธีปลงผมในช่วงเย็นวันนี้ค่ะค่ะ
สำหรับพิธีปลงผมนาคนะคะจะเริ่มต้นขึ้นในเวลาประมาณสิบห้านาฬิกา
หลังจากนั้นค่ะในวันพรุ่งนี้ทั้งหมดก็จะเข้าสู่พิธีบรรพชาอุปสมบท

และทั้งหมดนี้คือบรรยากาศความคืบหน้าล่าสุด
อรพันธ์ขันทองคำรายงานจากจังหวัดเชียงรายค่ะ